ติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้มีเสื้อให้ห้าตัวเหมือนเดิมนะฮะ นะคะ
กดไลค์กดแชร์เพจไทยรัฐนิวโชว์รอไว้ก่อนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทุกผู้ชมครับเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของยาเสพติดนะฮะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ในตอนนี้ด้วยนะฮะ
เพราะว่าหลายคนที่ต้องเสียชีวิตเจ็บหนักในตอนนี้ก็เยอะนะ
เนื่องจากหลายวันมานี้เนี่ยคือเรื่องของยาเสพติดสูตรใหม่ที่ชื่อว่าเคนมผง
ใช่ค่ะเป็นลักษณะของการผสมผสานกันนะคะแต่ว่าตัวยาหลักก็คือตัวยาเค
เสียชีวิตเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราแกะรอยไปเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
จากข้อมูลของตำรวจด้วยนะฮะเคนมผงเนี่ยมันมีต้นทางที่มาที่มันมีฤทธิ์แรงกว่าเคนมผงอีกนะครับ
เขาเรียกว่านี่ฮะ ทะเลทราย นะฮะเป็นยาเสพติด ที่เขาเรียกว่าทะเลทราย
เป็นยังไงเดี๋ยวเราแยกให้นะครับท่านผู้ชมครับแต่ตรงนี้ตำรวจสอนอสุทธิศาลนะครับบอกว่าพบหลักฐานสำคัญ
คือสอนอสุทธิศาลก็เป็นหนึ่งในท้องที่ที่มีผู้เสียชีวิตในช่วงเวลา สามสี่ วันมานี้จากเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตในท้องที่ของสอนอสุทธิศาลเนี่ยเป็นหญิงสาวที่เป็นสาวเสิร์ฟวัยสิบเก้าปีนะฮะ
สนสุทธิสารเจ้าของคดีบอกว่า หลังจากไล่สืบสวนขยายผลไปมีหลักฐานชัดว่า
หญิงสาวสาวเสิร์ฟคนนี้ สั่งยาเสพติดไม่ใช่เคนมผง คุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม ค่ะ
แต่มันเรียกว่าทะเลทราย
เป็นชื่อเรียกของกลุ่มผู้ที่เสพยาเสพติดนะคะ
โอ้โหคืออะไรมันจะขนาดนั้น
แต่จะเรียกว่าอะไรเนี่ยมันร้ายแรงทั้งนั้นนะครับ
นี่เป็นสูตรยาเสพติดชนิดใหม่ที่เราเพิ่งได้ยิน
แต่ว่านักเสพเขาอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วก็ได้
ออกฤทธิ์แรงกว่าเคนมผงอีกตำรวจบอก

ยังไปเจอข้อมูลสำคัญแล้วก็ลำดับเหตุการณ์ในการสั่งซื้อยาเสพติดทะเลทราย
ของผู้ตายอย่างชัดเจนว่าสั่งมาจากช่องทางไหน
นี่เดี๋ยวตำรวจจะขยายผลจับกลุ่มต่อนะครับ
สำหรับต้นต่อของทะเลทราย
ซึ่งอาจจะมี การต่อเนื่องต่อยอดไปเป็นเคนมผงหรือเปล่า
อะไรยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้มันระบาดเยอะเหลือเกิน
อดีตนะฮะเราขอย้ำนะฮะคำว่าอดีตนะ
ผู้ใช้ยาเสพติดเคตามีนคนหนึ่งเปิดเผย
ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
คนที่ใส่แมสท่านผู้ชมเห็นหน้าอยู่นี่
ต้นไม้บังอยู่ยืนหันหลังเนี่ยนะฮะก็ต้องปกปิดหน่อยนะ
เขาให้ข้อมูลนะครับเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่ายาเสพติดที่เรียกว่าทะเลทรายเนี่ย มันมีต้นกำเนิดมาจากแอฟริกา
ลักษณะของมันจะเป็นแท่งยาวนะครับ คือก่อนเสพเนี่ยต้องทุบก่อน
ต้องทุบให้ละเอียด อ่าพอทุบแล้วเนี่ยเม็ดของทะเลทรายเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นเม็ดไงเป็นแท่งยาวก่อนแล้วทุบ
มันจะกลายเป็นเม็ดอย่างนี้นะฮะแล้วมันจะเป็นสีขาว
คล้ายกับผงชูรส ผู้ใช้นิยมเรียกกันว่าทะเลทราย
เพราะมันมีเม็ดละเอียดเหมือนกับทรายเหมือนกับทะเลทรายอะไรอย่างนี้
แต่มันสีขาวนะดูเหมือนผงชูรส
แต่ถ้าเคตามีนหรือว่าที่เขาไปผสมเป็นเคนมผง
ที่เราจะเห็นเห็นตามหลักฐานในที่เกิดเหตุอะไรต่างเนี่ย
มันจะออกเหลืองหน่อยหรือยังไงนี่แหละ
นะฮะ ท่านผู้ชมครับเราแกะรอยเพิ่มเติมต่อนะครับ
ทะเลทรายยาเสพติดทะเลทรายเนี่ย พบว่าเข้ามาในไทย
ก็มาเข้ามาพร้อมกับเคนมผงนี่แหละ
มันไม่ได้มาต่อยอดมาอะไรยังไงนะฮะ
คือมันเข้ามาพร้อมกันเลยนะ
คือเคตามีนชนิดเกร็ดเนี่ยมันขาดตลาด
อันนี้ข้อมูลจากพวกนักค้านักเสพอะไรพวกนี้ที่เราได้มานะฮะ
คือของขาดอะเคตามีนปกติมันเป็นเกล็ดของมันขาดตลาด
ก็เลยมีการผลิตยาเสพติดเป็นสูตรต่างเกิดขึ้น
คือเอายาเคเนี่ยไปผสมนะฮะผสมอย่างอื่น
ยาเคที่มันขาดขาดมันจะได้แบบมีอย่างอื่นมาผสม
แต่ให้ฤทธิ์มันไม่ลดน้อยกว่าเดิมก็
อย่างถ้าเคนมผงสูตรที่ทางแพทย์เขาแกะสูตรอะไรมาเนี่ย
ผสมเฮโรอีนด้วยเนี่ยผสมยาบ้งยาบ้าผสมยานอนหลับอะไรพวกนี้
สีขาวจะขุ่นหน่อยนะฮะแล้วเป็นผงไปเลยนะเคนมผงอะ
แต่ทะเลทรายเนี่ยเอาเคตามีนไปผสมไดอาซีแพมเป็นยานอนหลับ
แต่ว่าอัดเป็นเม็ดอันนี้ตามข้อมูลที่ได้นะครับ
แต่ว่าผู้ที่เขาเคยเสพยาเสพติดคนหนึ่ง
เขาให้ข้อมูลกับเราว่าความจริงเนี่ยทางอัฟริกาที่มันเข้ามาทางนั้นก่อน
กำเนิดมาทางนั้นก่อนเนี่ยมันเป็นแท่งยาวก่อนนะฮะ
แต่ว่าทุกวันนี้ที่มันเข้ามาเนี่ยลักษณะมันเป็นเม็ดนะฮะ
ทะเลทรายเนี่ยมีการออกฤทธิ์คล้ายกับเคนมผงนะครับ
แต่ว่าคนที่เขาอยู่ในแวดวงพวกนี้เนี่ยบอกว่ามันแรงกว่าพอสมควร
เนื่องจากมีส่วนผสมของสารเคมีที่เยอะกว่านะ
แต่ว่าส่วนตัวของคนที่เปิดเผยข้อมูลกับเราบอกว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมีชนิดไหนบ้าง
ในวงการยาเสพติดทะเลทราย มักไม่ค่อยมีคนใช้กัน
ทำให้ยาเสพติดชนิดนี้ก็คือทะเลทรายจะนิยมเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีคนนิยมใช้และผลิตกันในย่านอ่อนนุษย์รวมถึงฝั่งทน
แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยม แต่ก็ยังสามารถใช้ทดแทนกันได้
ในวันที่เคตามีนเกร็ดขาดตลาดส่วนเรื่องราคานะฮะ
มันก็จะสูงพอกับเคนมผง
มันสกปรกอะมันไม่ไม่น่าลองอะ ก็คือมันมันแรงกว่าพวกเคเกตเคนมผงอีกอะตอนนี้แบบว่าสารพวกสารเคมีสารอะไรอย่างเงี้ยครับมันเยอะครับผมบอกไม่ได้อะพี่
เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองแต่ว่าพวกเพื่อนๆผมอะ ในตัวเมืองอะมันบอกมาว่าไอ้สัตว์อันเนี้ย
อย่าไปไอ้นี่เพราะว่ามันมีคนแบบว่าดมแล้ว
ช็อกเงี้ยแบบว่าน็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อืมคือการออกฤทธิ์จะแรงกว่าเคนมผงไหม ใช่แรงกว่าครับ แรงกว่าเคนมผงแรงกว่าเคเกต
มีอดีตคนที่เคยใช้เคตามีนอีกคนนึงนะฮะ
ที่เขาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นไหล่เสื้อขาวหันหลังเนี่ยนะฮะ
คนข้างหน้าใส่แมสนี่คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ผู้ที่ใช้เคตามีนคนนี้นะครับบอกกับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ในมุมของคนที่เคยใช้ยาเสพติดใช้เคตามีน ว่าใช้ทำไมใช้เพราะอะไร
เขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่คนที่ใช้ยาเคหรือว่าเคตามีนเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนชนิดไหนก็แล้วแต่ มันจะเริ่มมาจากคนที่ผิดหวังในเรื่องต่างก่อน
เรื่องงานเรื่องความรักอะไรพวกนี้นะครับเพราะด้วยประสบการณ์ส่วนตัวของเขา
เขาเริ่มใช้ยาเคเพราะผิดหวังจากความรัก พอมาเสพยาเคแล้วเนี่ย
มันรู้สึกว่า มันทำให้ลืมความผิดหวังทุกอย่างเนี่ยไปชั่วขณะ
พอเสพไปเรื่อยมันก็ลืมไปเลยลืมไปเลยนะคือตั้งใจว่าพอลืมเนี่ย
เดี๋ยวก็จะหยุดใช้ยาเคไปเองอะไรประมาณอย่างเนี้ยแต่บางทีมันติดไง
มันหยุดไม่ได้นะครับส่วนทุกวันนี้นะครับ
เคตามีนกลายเป็นยาเสพติดที่คนใช้ในกลุ่มปาร์ตี้เพราะมันจะทำให้ปาร์ตี้เนี่ย
สนุกสนานมากยิ่งขึ้น จน มีการเปลี่ยนแปลงสูตรพัฒนาจนไปถึงแบบเรียกว่าเป็นเคนมผง
พัฒนานี้เป็นพัฒนาทางไม่ดีนะในหมู่ของไอ้พวกที่แบบต้องการสูตรใหม่
ยาใหม่แรงกว่าเดิมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมันก็โผล่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้
คนที่ชอบไปปาร์ตี้ไปสถานบันเทิงก็สั่งเคตามีนมาใช้
แต่ว่าก็มีคนที่เสพเข้าไปแล้วก็เสียชีวิตยาชนิดนี้เนี่ย
คนที่เปิดเผยข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าเท่าที่ทราบนะฮะ
เป็นยาเสพติดที่ผลิตขึ้นมาแทนเคตามีนแบบเกล็ด
เนื่องจากเคตามีนแบบเกร็ดมันขาดตลาดค่ะอ่าก็ตรงกับข้อมูลที่ตำรวจเนี่ย
เคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ คนที่ เอายาเสพติดมาขาย
ก็พยายามคิดค้นพยายามหาเคตามีน ที่มันจะเป็นแบบเกล็ดแบบไหน
จะมาแทนได้บ้างนะซึ่งมันก็หายากนะ
ก็เลยเอามาผสมกับยาเสพติดตัวอื่นที่แรงอีกหลายตัว
จะได้เป็นการเพิ่มน้ำหนักความแรงให้กับเคตามีน
ด้วยความที่สารเคมีต่างเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมาประกอบกันเนี่ย
มันก็จะทำให้ขายได้ราคาสูงขึ้นได้กำไรมากขึ้นด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
อย่างเช่นอันนี้เขายกตัวอย่างให้เราฟังนะ เคตามีนเนี่ย กิโลกรัมละสามแสนบาทครึ่งกิโลกรัมเท่ากับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
คนที่ทำยาเสพติดมาขายเนี่ยเอาเคตามีนมาครึ่งกิโลกรัม
ผสมกับสารยาเสพติดหรือว่าสารเคมีตัวอื่นอีกครึ่งกิโลกรัม
แต่ขายในราคาสามแสนบาทเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมแบบนี้
มันก็จะทำให้แบบยังได้ราคาเหมือนเดิมกำไรเหมือนเดิม
แต่ว่าสัดส่วนเนี่ยมันน้อยลงแต่บางทีมันเอาไปผสมผสม
บวกบวกกันเนี่ยมันรุนแรงกว่าเดิม
ใครสูดเข้าไปใครกินอะไรเข้าไปเนี่ยช็อกตายเนี่ยนะฮะ
โอเคนมผงเหมือนมันแบบว่าเหมือนแค่แค่ดมแค่แสบจมูกอะ ไม่ไม่รู้สึกอะไร ถ้าพวกจิตอ่อนก็เหมือนแบบว่าเคิร์มมาวัน
หนึ่ง แต่เห็นว่ามันมันฤทธิ์ฤทธิ์มันแรงกว่า เพราะอะไรถึงแรงกว่า เออ มันน่าจะแรงกว่าตรงนี้ว่าสารมันถูกกว่ามากกว่าผมว่า
ที่ผมมองนะสามฤดูกว่าแต่ที่ผมเล่าให้แกฟังเนี่ย
คือต้นเหตุของคนที่เขาใช้กัน มันมาจากความผิดหวัง
ก็ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่า ต้นทุนมันแพง
เขาก็เลยไปเอาอะ ของถูกๆมาผสมไง ใช่ปะ
ของถูกมาผสมเพื่อมาลดต้นทุนไง แต่มาขายราคาเท่าเดิม
แต่ก็เป็นเพียงการให้ความคิดเห็นจากอดีตผู้ที่เคยใช้ยาเสพติดนะคะ
โดยเฉพาะประเด็นที่บอกว่าจะทำให้ลืมความเศร้า
ลืมความผิดหวังต่างเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ทางออกที่ดีนะคะ
เรานำเสนอเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนนะคะ
เพราะยาเสพติดไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันเป็นอันตรายทั้งหมดทุกอย่าง

ใช่ก็ต้องย้ำกันว่าไอ้ประโยคที่ว่าเสพ
แล้วลืมความผิดหวังอะไรอย่างนี้ต้องวงเล็บไว้เลยว่าไม่ใช่เลยนะ
หรือว่าปาร์ตี้สนุกอะไรก็ไม่เกี่ยวหรอก
คนเข้าไปจัดงานปาร์ตี้ดีก็เยอะแยะ
แต่ถามว่ามันมีคนที่คิดลักษณะแบบนี้มีไหม
ก็มีอย่างเช่นน้องคนหนึ่งที่เขาเคยคุ้มคลั่ง
เพราะว่าไปเสพไปสูตรเคนมผง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยกันทันเนี่ย
วันนั้นทีมข่าวทัศน์ทีวีก็ไปคุยด้วยอีกครั้งหนึ่ง

น้องบอกว่าคือพอดีจะไปศักดิ์

ทีนี้ไปเจอสูตรใหม่เข้าไปทีนี้คลั่งเลยฮะ
ใช่ค่ะบางทีมันเป็นเพียงข้ออ้าง

ก่อนหน้านี้ก็เคยมีลักษณะที่ว่าเสพยาเสพติด

เราได้ข้อมูลจากการขยายผลของตำรวจนะครับ

จะเคนมผงหรือว่าจะสูตรทะเลทราย

ถ้าในส่วนของเคนมผงเนี่ยตอนนี้
ตำรวจได้ข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าผู้ผลิตต้นทางเนี่ย

ในต่อเต่ามิคาโดนะฮะ

แก๊งนี้เนี่ยรู้จักกันในวงการรถแข่งนะครับ

เคนมผงถูกแบบคิดค้น

เอายาเคไปผสมกับยานู้นยานี้

เจ๋งเจ๋งอย่างนู้นเจ๋งอย่างนี้

มีคนอยากได้ก็กลายเป็นการขาย

เนื่องจากตอมิคาโดเนี่ยเป็นคนย่านนั้น

สายใหม่ก็หลายคนแถวลำลูกกาก็หลายคน

จากตำรวจนะครับบอกว่าแก๊งมิคาโด

ในแก๊งจะมีธุรกิจส่วนตัว

จากตำรวจระบุว่าเปิดเอาไว้
เพื่อบังหน้าเพราะว่ารายได้หลัก

ข้อมูลทั้งหมดจากการขยายผลตำรวจนะฮะ

ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดได้อีกหลายคนนะครับ

เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งมิคาโดเหมือนกันนะครับอืม

ในแก๊งเนี่ยนายคนนี้นะฮะ

ในแก๊งเขาเรียกว่าฮัตมิคาโด

นี่ฮะ เพราะเป็นสมาชิกแก๊ง

ใช่ ครับ นะคะ คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะ

ค็อกเทลเป็นการคิดสูตรขึ้นมาเอง
จากกลุ่มผู้ที่เสพยาเสพติดเนี่ย

มันเป็นลักษณะของการทดลอง

อาจจะมีวัตถุประสงค์หลายอย่าง
เช่น เรื่องของการเพิ่ม
เมามากขึ้นมันออกฤทธิแรงมากขึ้น

มีการเอาตัวหลักไปผสมกับอย่างอื่น

ก็ตามตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอจะเคนมผงจะทะเลทรายอย่างที่คุณภาคภูมิบอก
ตายนะคะเสพแล้วถึงตายนะคะ
พลตำรวจรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำเลยว่า
ให้ติดตามข้อมูลให้ฝ่ายสืบสวนติดตามคดีเรื่องเคนมผงตลอด
ตอนนี้พื้นที่หลักหลักมีสองส่วนนะคะ กลางเมืองก็คือพื้นที่สนวัดพระยาไกร
และทุ่งมหาเมฆชานเมืองกองบังคับการตำรวจนครบาลสอง
กองบังคับการตำรวจนครบาลสามและจังหวัดนนทบุรี
เขาก็จะมีการจัดโซนที่เป็นโซนเพ่งเล็งเป็นพิเศษ
สั่งการทุกพื้นที่ค่ะทั้งตำรวจภูทรภาค
ตำรวจนครบานเร่งดำเนินการหาตัวผู้กระทำความผิดที่เป็นลักษณะรายใหญ่
จะต้องหาตัวรายใหญ่ให้ได้นะคะสองสามวันที่ผ่านมาตำรวจนำตัวผู้ค้ารายย่อย
นำตัวพ่อค้าคนกลางมาสืบสวนเพื่อขยายผลต่อยอด จะต้องไปให้ถึงค่ะ
ตำรวจบอกต้องไปให้ถึงรายใหญ่แล้วก็ย้ำเตือนเลยว่า
เคนมผงอันตรายมากนะคะอย่ามองว่าเป็นยาชนิดใหม่แล้วอยากลอง
นี่แหละค่ะที่คุณผู้ชมได้ดูข่าวกันไปนี่คือบทเรียน
เสียชีวิตกันไปเป็นสิบคนแล้วนะคะเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะ
สังคมต้องรับรู้ถึงโทษภัยของการเสพแล้วเรื่องของการดำเนินคดีทางกฎหมายด้วย
ก็จะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายขั้นสูงสุดนะคะ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เรื่องของทะเลทรายที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าเอ๊ะ
มันเป็นตัวใหม่หรือยังไงหรือเปล่า โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า ครับ
เอาจริงแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนในเรื่องของการผสมผสานยาเสพติดเนี่ย
เป็นลักษณะของกลุ่มผู้เสพเขาทดลองมาผสมกันดู
ตัวนั้นมาผสมตัวนี้ตัวนี้ผสมตัวนู้นแต่ตัวตั้งต้นนะคะ
คือยาเคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็ตามตัวตั้งต้นมักจะเป็นยาเค
แล้วก็สัญหามาผสมกันผสมยานอนหลับเฮโรอีนยาไอซ์ยาอีบ้าง
แต่เห็นได้ชัดเลยว่าการผสมแบบนี้ คือคนไม่มีความรู้มาผสม
ผสมกันเองมั่วแล้วพอเสพไปเนี่ยค่ะ
คือถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ไม่ว่าจะสูตรไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องการทดลองเอามาผสมผสานนะฮะ
มีตัวยาเค ยาเคเป็นเป็นตัวตั้งต้น จะเอามาผสมกับอะไรก็แล้วแต่คนที่
เขา จะจะ ครีเอทในในด้านลบเนี่ย
จะเอามาผสมนะฮะอาจจะผสมกับยานอนหลับบ้าง
ผสมกับเฮโรอีนผสมกับยาไอซ์ยาอีบ้างก็แล้วแต่เขาจะ
จะสร้างสรรค์กันขึ้นมาแต่อย่างนี้ไม่เรียกว่าสร้างสรรค์ดีกว่า
เรียกว่าแล้วจะทำลายล้างกันขึ้นมาซึ่งมันก็เห็นกันชัดว่า
เมื่อเสพเข้าไปแล้วการผสมสารอย่างนี้
โดยคนไม่มีความรู้เลยนะครับ มันเกิดผลกระทบที่เห็นได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับส่วนผสมนะคะ
ก็คือที่เรานำเสนอเรื่องของส่วนผสมของยาเสพติดที่เป็นค็อกเทลอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเคนมผงหรือว่าทะเลทรายเนี่ยนะคะ ครับ
เราบอกส่วนผสมเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าสิ่งเหล่านี้มาผสมกันแล้วมันอันตรายนะคะ
ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรจะลอกเลียนแบบนะคะเพราะว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการนำเสนอข่าวในลักษณะที่ว่าบอกส่วนผสมชัดเลยอะ
ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดียังไงเนี่ยคนดูจะลอกเลียนแบบหรือยังไงหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องที่ควรบอกไหมอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ได้จากเจ้าหน้าที่ค่ะ
แล้วก็ที่บอกก็เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าสิ่งเหล่านี้มันมันอันตรายมากครับ
เคนมผงนะคะลักษณะก็คือเป็นผงนะคะเหมือนกับนมผงส่วนผสมสามชนิดนะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าสัดส่วนแต่ละชนิดเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะคะส่วนผสมหลักหลักสามชนิดก็คือยาเค
เฮโรอีนเม็ดแอมเฟตามีนนะคะก็จะออกฤทธิ์ในลักษณะของการส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง
ส่วนทะเลทรายส่วนผสมก็คือยาเคเป็นหลักเหมือนกันนะคะ
ไดอาซิแพมก็คือเหมือนกับยานอนหลับนะคะลักษณะตามที่เห็นภาพหน้าจอเราทำเป็น
ราฟิกให้ดูคือจะเป็นก้อนสีน้ำตาลอ่อนแต่พอจะเสพก็ต้องนำมาบดก่อนนะคะ
ทั้งสองอย่างส่วนผสมต่างกันแต่ออกฤทธิ์รุนแรงนะคะ
เคนมผงกับทะเลทรายเนี่ยรุนแรงเหมือนกันก็คือรุนแรงมากพอๆกันเลยดีกว่าค่ะ ครับ
คือที่เอามาให้ท่านเห็นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยต้องรู้ให้เท่าทันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ หลายเคสหลายคดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองบอกโอ้โหไม่เคยรู้เลยว่าลูกหลานไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติด
บางทีเด็กเอาเข้าบ้านเราก็ไม่รู้ใช่ไหม ใช่ค่ะบางทีบอกเป็นยานอนหลับอย่างเดียวแต่ซื้อยานอนหลับทีซื้อนั่นทีซื้อนู่นทีแล้วเอามาผสมกันมันกลายเป็นยาเสพติดได้นะคะ
เพราะว่าก็มีการตั้งข้อสังเกตเยอะแหละว่าถ้าเราบอกรายละเอียดส่วนผสมแบบนี้มันควรหรือไม่ควรก็ขอเป็นอุทาหรณ์เตือนแล้วกันว่านี่คือสิ่งที่อันตราย
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายในพื้นที่สภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ต้องหาได้ประกอบไปด้วยพื้นที่สน.วัดพระยาไกรสี่รายแล้วก็คาดว่าจะได้เพิ่มอีกนะคะ
พื้นที่สนสุทธิสารก็จะมีความคืบหน้าในวันสองวันนี้ละค่ะส่วนสนโชคชัยอยู่ระหว่างสอบสวนคนที่เกี่ยวข้องอยู่ค่ะตามหน้าจอนี้เลยค่ะ
คือถ้ารวมพื้นที่กรุงเทพคือนครบาลกับทางบางบัวทองนนทบุรีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสิบนะฮะ ในช่วงไม่กี่วันนี้ฮะสามสี่วันเนี่ยเสียชีวิตสิบคนนะครับจากการเสพยาเสพติดนะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปขยายผลจากล่าสุดเมื่อคืนนี้หน่อยนะฮะช่วงค่ำๆนะครับในท้องที่สนโชคชัยนะครับ
ที่พบผู้เสียชีวิตสองแล้วก็สาหัสหนึ่งจากการเสพยาเสพติดในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ซอยลาดพร้าววังหินซอยเจ็ดแยกห้านี่นะฮะ
อีกสองคนนี้ช่วยไม่ทันแล้วนะครับเสียชีวิตแล้วนะครับ
ที่ข้างเตียงเนี่ยเจอศพนายพารวยชวีวัน
หรือว่าในไอซ์อายุยี่สิบเจ็ดนั่งเสียชีวิตลักษณะหลังพิงกำแพง
แล้วก็ที่ปลายเท้าของในไอซ์นะครับมีศพของนางสาวปรีดาพรโพแก้ว
หรือว่ากุ้งอายุสามสิบปีนอนเสียชีวิตอยู่
ทั้งสองศพนี้คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่ถึงหกชั่วโมง
ก่อนมีผู้มาพบศพนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คือในห้องเนี่ยเจอของกลางเป็นถุงซิป
ที่เป็นลักษณะถุงซิปใส่ยาเสพติดที่ใช้ไปแล้วตกอยู่ในถังขยะ
ก็เก็บไปตรวจสอบนะฮะ พลตรีพีรพงษ์วงสมานรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานและพลตำรวจรีพรชัยขจรกลิ่นผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานสี่นะฮะรวมทั้งตำรวจสนโชคชัยด้วย
วันนี้ประชุมความคืบหน้าทางคดีนะครับบอกว่ากำลังแบ่งชุดทำงาน
กันอยู่นะฮะของกลางในที่เกิดเหตุที่เจอก็คือถุงซิปยา
ที่ใช้ไปแล้วเบื้องต้นสันนิษฐานว่า ผู้ที่บาดเจ็บหนึ่งกับเสียชีวิต
อีกสองเนี่ย น่าจะเกี่ยวข้องกับยาเคนมผงที่กำลังระบาด
แต่ยังไม่ได้เชื่อมโยงกับพื้นที่อื่นที่มีกล่าวก่อนหน้านี้นะครับ
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่าจะเชื่อมโยงกันหรือไม่ กลุ่มที่เสพยาในห้องพัก
ที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยความจริงมีทั้งหมดห้าคนนะครับ
ตำรวจบอกนะฮะ ซึ่งนางสาวดรีมหนึ่งในห้าคือคนที่อยู่ในกลุ่มเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ตามตัวมาสอบปากคำมาให้ข้อมูลแล้ว ก็พบว่าให้การที่เป็นประโยชน์นะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีอาการลักษณะมึนเมาเมายาเสพติดอะไร
ให้ข้อมูลว่าไม่ได้เป็นคนที่เสพยานะแต่ว่าเป็นคนที่เอาเบียร์เนี่ยมาร่วมวงปาร์ตี้
จากการสืบสวนทำให้พบว่าในกลุ่มปาร์ตี้เมื่อคืนนี้เนี่ย เขามีอยู่ห้าคน
มีไฟล์ที่บาดเจ็บสาหัส อีกคนนึงชื่อในเต๋านะยังไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง
คาดว่ามีการเอายาเสพติดเข้ามาร่วมวงปาร์ตี้กันนะครับ
ซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นคนเอายามายาเป็นของใครเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนนะครับ
ส่วนแหล่งที่มาของยาที่ใช้กันนะครับเบื้องต้นพบว่าอยู่ในพื้นที่โชคชัยนี่แหละ
แต่ว่ายังไม่ขอระบุพิกัดพิกัดอะไรนะครับเดี๋ยวจะเสียรูปคดีนะฮะตำรวจบอก
อาการของไฟล์อายุยี่สิบเจ็ดปีที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้นะครับอยู่ที่โรงพยาบาล
อาการยังสาหัสอยู่นะครับแต่จากการถามแพทย์เนี่ยแพทย์บอกว่า
ดูแล้วไม่น่าจะเป็นการเสพยาที่เป็นยาเคเพียงตัวเดียวนะน่าจะมีส่วนผสมอื่นอะไรพวกนี้ด้วยนะ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักมากเพราะถ้าถึงขั้นโอเวอร์โดสเนี่ยก็น่าจะเสียชีวิตไปก่อนแล้ว
ลักษณะเหมือนกับอีกสองศพนะครับจากหลักฐานในที่เกิดเหตุอีกอย่างหนึ่ง
สิ่งที่น่าตกใจนะครับ ก็คือพบ ข่าวแล้วก็คลิปเกี่ยวกับยาเคนมผง
ในโทรศัพท์ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่ส่งให้กันดูด้วย
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นค่ำเมื่อวาน ค่ะ
ข่าวเรื่องยาเคนมผงเนี่ยโอ้โหตั้งแต่วันเสาร์แล้ว เมื่อวานนี้วันพุธนะฮะ
พบว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยในโทรศัพท์มีข่าวมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องยาเคนมผง
แล้วก็ส่งให้เพื่อนเนี่ยส่งให้ดูกันนะคิดว่าคงดูข่าวแล้วนั่นแหละ
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปหาเคนมผงมาสูดมาเสพกันอีก
สำหรับผู้ตายนะครับที่เป็นหญิงสาวที่ชื่อกุ้งทำงานเป็นสาวพริตตี้นะฮะ
เป็นสาวเอ็นก่อนเข้ามาที่ห้องที่เกิดเหตุเนี่ย
มาในห้องของในไอซ์กับไฟล์ที่เป็นสองสามีภรรยา
ทั้งคู่ขายของอยู่ที่ตลาดอินดี้ย่านโชคชัยสี่
ผู้ชายขายขนมครกผู้หญิงขายกุ้ยช่ายนี่ข้อมูลจากตำรวจนะครับ
แต่ทีนี้ช่วงนี้มันเจอสถานการณ์โควิดก็เลยต้องหยุดไปก่อน
ส่วนในเต๋าเสพยาเสพติดไปได้สักพักได้ออกไปก่อนนะครับ
เพราะว่าอยู่กันห้าแล้วหายไปไหนคนนึงใช่ไหม
คือเต๋าเนี่ยเขาเสพยาด้วยแต่เขาออกไปก่อน
แต่ไปถึงเนี่ยก็มีอาการหนักแม่ของเต๋าเลยพาเต๋าไปโรงพยาบาลราชวิถีฮะ
อาการหนักมากต้องเข้าห้องไอซียูตำรวจก็ไปตรวจสอบไปค้นบ้านของในเต๋าแล้วนะครับ
ว่าจะเกี่ยวข้องกับพวกเครือขายยาเสพติดอะไรยังไงหรือไม่
เดี๋ยวรอผลจากแพทย์ก่อนเกี่ยวกับเรื่องการตรวจเลือดแล้วก็สารเสพติดในร่างกายของในเต๋า
นี่ฮะโอ้โหห้าคนนี่แสดงว่าเสียชีวิตสองสาหัสสองนะฮะ
อีกคนนึงที่ไม่เป็นอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้เสพเขาดื่มเบียร์เขาบอก
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ถนนวังหินรัฐพร้าว ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยที่บริเวณหน้าห้องของเจ้าของห้องเนี่ยนะครับ
จะมีพวกเสื้อผ้ารองเท้าเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวพวกนี้
วางอยู่ที่หน้าห้อง มีของเล่นเด็กอะไรพวกนี้ด้วย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปมานะฮะไปสำรวจมา
หนึ่งในผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารแห่งนี้นะครับบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
แล้วก็ส่งเสียงดังก็ไปแจ้งนิติอะไรพวกนี้นะ
นิติเขาก็แจ้งแล้วบอกว่าให้ย้ายออกภายในสิ้นเดือนนี้
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อคืนนี้สักสี่ห้าวันก่อน
คู่นี้ก็เคยทะเลาะกัน จนถึงขั้นฝ่ายชายเนี่ย
ชกบานเกล็ดห้องข้างจนของเขาพังเสียหาย
ที่ผ่านมาไม่เคยรู้ว่าที่นี่เนี่ยจะปาร์ตี้มั่วสุมยาเสพติด
อะไรยังไงกันหรือเปล่าแต่ถ้าสังเกตเห็นเนี่ย
จะเคยเห็นฝ่ายชายตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่เนี่ย
คือเขาเดินเซแล้วตาลอยมีอาการเหม่อลอยพูดจา
ไม่ค่อยรู้เรื่องแบบผิดสังเกตนะแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่า
มันจะเกิดจากเรื่องของการเสพยาเสพติด
เขาก็จะมาดึกดึกพอดึกดึกเนี่ยเราก็หลับแล้ว
เราก็จะไม่รู้ไงว่าเขาพาใครมามั่งแต่ก็คือเสียงดัง
เสียงดังอยู่ก็เตือนเขาเรื่องว่าคือน้องที่ที่อยู่นอนโรงพยาบาล
เขาเป็นคนเสียงดัง ก็เตือนเขาอะไรอย่างเงี้
เมื่อวานมีคนมาบอกว่ามีเพื่อนมาหากันเยอะมากเลย
เมื่อวานนะผิดปกติ

ที่พี่กลับมาจากต่างจังหวัดแล้วพี่มากักตัวไงไม่ได้ออกจากห้องก็ไม่ค่อยได้เจอใคร
มีผู้ที่อาศัยอยู่ห้องตรงข้ามกับห้องที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับบอกว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ย ก็มักจะเสียงดังกันอยู่เสมอนะครับ
ตลอดสามเดือนที่มาอยู่เนี่ยนะก็จะมีเพื่อนแวะเวียนมาหาอยู่บ่อยครั้ง
ล่าสุดเห็นว่ามีหลายคนเลยนะที่มาแล้วก็ลักษณะแบบโอ้โห
เปิดไฟแบบดิสโก้เทคอยู่ในห้องเลยอะ นะตั้งแต่คืนวันที่สิบสองมกราต่อเนื่องถึงสิบสามมกรานะครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ำก็เนี่ยมีผู้เสียชีวิตมีผู้บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก่อนที่จะเจอศพเนี่ยในช่วงบ่าย บอกว่ายังได้ยินเสียงกรนของผู้หญิงที่อยู่ในห้องอยู่เลยนะฮะ
ยังบอกให้หลานเนี่ยที่อยู่ด้วยกันบอกระวังระวังนะล็อกห้องกันดีหน่อย
เพราะห้องนั้นเนี่ยโอ้โหเขาคนมาเขาเยอะไม่ค่อยไว้ใจนะครับ
ยิ่งตอนนี้เนี่ยมีเหตุเกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตก็ยอมรับว่าก็กลัวนะ
ห้องนี้เขามั่วสุมปาร์ตี้อะไรกันบ่อยนะครับ ก็เท่าที่รู้ก็เหมือนกับจะใช้ยาเสพติดมานานแล้วด้วย
เพราะฝ่ายชายเนี่ยชอบแบบดูมึนเมาแต่ไม่มีกลิ่นเหล้า มันก็เลยเหมือนคนเสพยานะครับ
แล้วก็มักได้กลิ่นสารเคมีถูกเผา ออกมาจากห้องด้วย ผู้ที่อยู่ตรงข้ามห้อง บอกว่าก็ ไม่รู้จะทำยังไง
สิ้นเดือนนี้ก็เลยทนทนไปแต่เมื่อคืนก็เกิดเรื่องซะก่อน
เพื่อนมาหาเยอะแล้วก็เขาเปิดประตูเนี่ยมันจะมีซอกที่มองเห็นได้เขาเปิดไฟแบบไฟเทค
ช่วง ประมาณบ่ายโมงเนี่ยได้ยินเสียง ไฟล์อะกลนะ เพราะเราเดิน
ไปเดินมาอย่างเงี้ยหลานก็อยู่ในห้อง
เรายังสั่งหลานเลยว่าให้ล็อกห้องดี

ไฟเทคเพิ่งเปิดเมื่อวานเพิ่งเปิดคืนที่ที่เขาจะตายอะนะ
แต่ว่าทุกคืนห้องเขาจะเหม็น

กลิ่นลักษณะบ่อยยังไง
กลิ่น พวกสารเคมีพวกยาอะไรพวกนี้

แต่มันมีกลิ่นออกมา โอ้ ทั้งตึก เอือมละอามาตลอดใช่ไหมป้า
ตั้งแต่ยันชั้นห้าน่ะมาถีบประตูปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง บางทีเขาเขาถีบปุ๊บนะตัว

บอกแม่เราจะย้ายไหมบอกไม่ต้อง
ย้ายเดี๋ยวเขาก็จะออกแล้วสิ้นเดือน

คือโทษของยาเสพติดนะคะ เป็นอันตรายทั้งนั้นนะคะถ้าขึ้นชื่อว่ายาเสพติดแล้วไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดชนิดไหนก็ตามโดยเฉพาะมีการมาผสมกันแบบมั่วๆจากคนที่ไม่มีความรู้โอ้โหหนักเลยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมคะญาติของกุ้งและไอซ์ได้ไปติดต่อขอรับศพค่ะที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
คลองทรัพย์คุณแม่นะคะพร้อมด้วยนางสาวอิสรีพี่สาวนะคะ
เป็นคุณแม่และพี่สาวของกุ้งอะค่ะ ก็ไปรับศพนะคะ ครับ
ส่วนนางสาวพวงเพล น้าสาวของไอซ์ก็ไปรับศพเหมือนกัน
นางสาวอิสรีพี่สาวของกุ้งบอกว่าน้องสาวมีลูกสองคนนะคะ
ลูกสาวอายุสิบเอ็ด ลูกชายอายุเจ็ดขวบ
ปกติน้องสาวเนี่ยเป็น พี อาร์ ตามสถานบันเทิงต่าง
ครับก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพเจ็ดปีกว่าแล้วค่ะ
ก็ค่อนข้างจะดื้อพี่สาวบอก เตือนบ่อยมาก
ว่าให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่น้องสาวดื้อค่ะ
ไม่ค่อยฟังก็จะเถียงกันเป็นประจำนะคะ
เพื่อนของน้องสาวไม่เคยรับรู้ว่าน้องสาวเสพยาเสพติด ตัวพี่เองก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
ช่วงโควิดระบาดรอบแรกน้องสาวเนี่ยพาลูกสองคน
กลับไปอยู่กับพี่สาวที่จันทบุรีแล้วก็กลับมาทำงานที่กรุงเทพ
เนี่ยค่ะมาเกิดเหตุสลดขึ้นพี่สาวของกุ้งก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะตัวพี่สาวกับแม่ก็จะช่วยดูแลหลานกันต่อค่ะ
ก็เคยเคยเตือนเคยบอกอะไรทุกอย่างไปหมดแล้ว
แต่มันจะลั้นมันก็ไม่ค่อยฟังหรอกชอบเถียงกัน
นานไหมอะพี่พฤติกรรมในการเสพยาของเขา
ที่มันไม่เล่นเลยก็มีเตือนตลอดเตือนทุกครั้ง
ช่วยกันทั้งยายทั้งป้า ช่วยกันดูไป
เขาโอนตังมาให้ คุณผู้ชมคะแม่ของกุ้งค่ะ
คุณแม่คลองทรัพย์บอกว่าปกติกุ้งก็จะให้แม่เนี่ย
เลี้ยงลูกที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
แต่ก็ส่งเสียค่าเลี้ยงดูมาให้ทุกวันนะคะ
วันละสามร้อยถึงห้าร้อยบาท
ก็แล้วแต่ว่าหาเงินได้มากน้อยขนาดไหน
ก็จะเดินทางไปกลับก็จะมาดูลูกอยู่บ่อยค่ะ
ไม่เคยละทิ้งหน้าที่ความเป็นแม่
ส่วนเรื่องที่กุ้งไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แม่ของกุ้งบอกว่าก็รับรู้มาโดยตลอดนะคะ
หลังจากที่กุ้งเขาหย่าร้างกับสามี
เขาก็เหมือนกับว่ามีปัญหาค่ะแล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่แม่ของกุ้งบอกว่าไม่รู้ว่าลูกเสพอะไร
เมื่อห้าปีก่อนเคยพาไปบำบัดค่ะ
บำบัดได้ประมาณสองเดือนในจังหวัดจันทบุรี

แต่กลายเป็นว่าหวนกลับไปเสพยาเสพติดอีกนะคะ

แม่ของกุ้งก็บอกว่าก็มีแค่เหตุการณ์ที่ลูกชาย
วัยเจ็ดขวบลูกชายของกุ้งอะค่ะ
ไปเจอกาเข้ามาที่บ้าน

ปกติที่บ้านไม่ค่อยจะมีกามานะคะเนี่ยค่ะ
แล้วก็ลูกไปเตะไล่แบบนี้นะก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะวันเกิดเหตุก็ยังคุยโทรศัพท์กับลูกสาวอยู่เลยแม่บอกยังคุยกับกุ้งอยู่เลย
รู้ข่าวอีกทีก็คือช่วงค่ำเชื่อว่าที่ลูกไปยุ่งเกี่ยวกับเคนมผง
ก็เพราะว่าไม่กี่วันมานี้ค่ะลูกขับรถชนเสาไฟฟ้าจนหน้าเสียโฉม
และทำใจไม่ได้ไม่สามารถกลับไปทำงานได้ตามปกติ
ก็เหมือนกับว่าเครียดนัดรวมตัวกันกับกลุ่มเพื่อนๆแล้วก็เสพยาเสพติดค่ะ
น้ำถั่ว แล้วพอออกมาหน้าบ้านเขาบอกแม่ เมื่อกี้มีนกอะไรไม่รู้ตัวดำๆมันร้องก้าก้า หนูเตะมันไปแล้วมันบอกอย่างนี้ ร้อยวันพันปีไม่เคยมี

คุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างไหม

สักทีล่ะรอแป๊บ
ใจน่ะคิดคิดอยู่คือแบบ
รถเขาไปชนเสาไฟใช่ไหม

คงจะปาร์ตี้ยาอียานี่แหละ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวได้ไปคุยกับแฟนนุ่ม
ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ

ผู้เสียชีวิตคนนี้นางสาวปรีดาพรนะคะ

ตัวเองก็เป็นพนักงานส่งของนะคะ

เจอกันก็ช่วงที่กลับบ้านจังหวัดปราจีนบุรี

เคยใช้ยาเสพติดประเภทเคตามีนมาก่อน

เป็นช่วงที่มีคนเสพเคนมผงแล้วเสียชีวิตเนี่ย

ยังคุยกับแฟนสาวอยู่เลยว่าอย่าเสพยาตัวนี้นะ

ก่อนที่จะเกิดเหตุเจ็ดโมงเช้าเมื่อวาน

เจ็บตาประสบอุบัติเหตุมา

ลักษณะเหมือนเมานะคะแต่ก็คิดว่าเมาเหล้า
ก็ไม่ได้ถามว่าเสพยาหรือเปล่า

แฟนสาวน็อกยาเสียชีวิตไปแล้ว
รับว่าเสียใจมากไม่คิดว่าแฟนสาว

กับเพื่อนมีคนมาเป็นสิบคนเลย

เคนมผงมาเสพกันค่ะ
ตาร็วรถมันชนแล้วก็ลุคตามันแตก

ผิดพลาดเอง และไม่โทษกลุ่มเพื่อนๆของลูกด้วยที่พาลูกไปเสพยาเสพติดจนเสียชีวิต เพราะลูกของพ่อเนี่ย ก็โตบรรลุนิติภาวะจนถึงอายุสามสิบสามปีแล้ว ควรจะรู้ว่าอะไรค่ะ อืม